คุณผู้ชมฮะช่วงนี้เราต้องตรวจสอบกันเลยนะครับ
ว่าจะมีสถานที่ไหนบ้างในกรุงเทพมหานครก่อนแล้วกันนะฮะ
ว่าจะสามารถเข้าไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าได้
ใช่ค่ะต้องดูเพราะว่าตั้งเป้าเอาไว้

ให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงต่างมากขึ้น
รวมถึงดูด้วยค่ะสำหรับชุดที่จะเอาไปตรวจเองที่บ้าน
ไปตรวจเอ๊ะว่าเราสามารถทำได้เลยใช่ไหม
ทีนี้มาไล่เรียงกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องของการซื้อชุดไปตรวจเองที่บ้านเนี่ยเอาเรื่องนี้ก่อนนะคะ
ชุดตรวจเรามาตรวจเองได้ไหมมาแยงจมูกเองได้ไหม

ค่ะทีนี้เรื่องนี้เนี่ยทางด้านนายแพทย์ภัยศาล
ดั่นคุ้มเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา
หรือว่าออยก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการ
เดิมทีเนี่ยนะออยจะอนุญาตให้ใช้เฉพาะผู้ประกอบวิชาชีพทางการแพทย์
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมแต่ทีนี้เขากำลังจะปรับรูปแบบการใช้
เพื่อที่ว่าคนเราจะได้เข้าถึงได้มากขึ้น
คือก่อนหน้านั้นต้องให้บุคลากรทางการแพทย์ใช้เท่านั้น

ห้ามคนทั่วไปซื้อใช้เอง
เพราะมันไม่มีวางจำหน่ายให้เอาไปใช้เอง

คือเขาก็ต้องปรับรูปแบบให้มันง่ายขึ้น

คุณหมอบุคลากรทางการแพทย์เขาใช้ในการเช็คให้เรา
เขาแยงเข้าไปเขารู้ว่าจุดไหนคือโปรงจมูก

แต่ถ้าเราจะแยงเองเนี่ยยังไงครับ

หรือว่าให้ประชาชนใช้เป็นโฮมยูสเนี่ยนะคะ
อาจจะต้องอาจจะไม่ต้องแยงลึกมากหรือหรือที่ง่ายเนี่ยใช้น้ำลาย

ตรงนี้เขาจะมีพวกแนวทางมีคู่มือต่างแนะนำเสร็จสับเลย
เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าพูดถึงว่า
เราจะสามารถไปหาซื้อชุดตรวจมาได้เลยไหม
ณปัจจุบันนี้ยังไม่สามารถหาซื้อชุดตรวจแบบนี้

แต่ว่ามีการประชุมหารือกันแล้วนะคะ
ในการประชุมคณะกรรมการเครื่องมือแพทย์
ตั้งแต่วันที่เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
ก็เหลือรอทางเลขาธิการออยลงนาม
แล้วก็เสนอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ในการที่จะปลดล็อกในเรื่องนี้นะครับ

คือบ้านเรามันจะมีชุดตรวจแบบนี้
ยี่สิบสี่ ยี่ห้อ ยี่สิบสี่ บริษัท
ธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บอกว่า
ถ้าท่านจะซื้อนะท่านต้องดูชุดตรวจให้ดี
ยี่ห้อเขาให้แยง

ยี่ห้อแยงแค่โพรงจมูกเท่านั้น
ยี่ห้ออย่างที่คุณอริยาบอก

เห็นเขาแยงกันลึกแล้วหลายคนแบบอุ้ยเสียวจมูกสะดุ้งทุกทีเนี่ย
เราต้องเลือกถ้าเราจะซื้อมาใช้เอง
แต่รอก่อนนะฮะรอให้เขาปลดล็อกก่อน
ถูกต้องค่ะแล้วก็ย้ำด้วยนะว่าการตรวจในรูปแบบนี้คุณผู้ชม
สำหรับคนที่เขามีเชื้อในปริมาณมาก
สมมุติเวลาตรวจปั๊บผลออกมาเป็นบวก
หลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องมีการไปตรวจซ้ำด้วยนะคะ
โดยบุคลากรทางการแพทย์ที่เขามีความเชี่ยวชาญอีกครั้งหนึ่งด้วย
แต่บอกไว้ก่อนถ้าคนจะซื้อมาตรวจเองเนี่ย
ชุดตรวจแบบนี้นะฮะก็จะราคาตกอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท
ถ้าเขาอนุญาตแล้วร้านขายยาทั่วไปก็จะมีขายด้วย

แต่ตอนนี้คนคงถ้าอนุญาตจริงนะคนคงแย่งกันหาซื้อ
คุณแต่เอาจริงตอนนี้ดิฉันเห็นในโลกโซเชียลมีมาขายแล้ว
แล้วคนก็ไปเอฟไปเอฟเยอะเลยค่ะ

ก็คือเรื่องของจุดตรวจหาเชื้อโควิดเชิงรุก
เรื่องนี้เนี่ยทางด้านนายแพทย์จเด็ดธรรมทัศน์ธรรมทัศน์อารีเลขาธิการ
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.
มีการประสานการทำงานร่วมกับ
สถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง
จัดสถานที่ให้บริการตรวจหาเชื้อโควิดเชิงรุก
กระจายในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ตั้งแต่วันนี้เลยสิบสองนี่แหละค่ะ
เริ่มตั้งแต่เมื่อแปดโมงเช้าที่ผ่านมา
เป้าหมายตั้งเป้าเอาไว้
จะตรวจให้ได้วันหนึ่งประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ราย
เร็วแค่ไหนตรวจปั๊บครึ่งชั่วโมงรู้ผลเลยนะคะ
ทีนี้บอกจุดตรวจกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมจุดตรวจเนี่ย
ตั้งแต่แปดโมงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ จุดแรกเนี่ยมีที่สนามกีฬาทูปะเตมีของกองทัพอากาศ
ที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี แล้วก็มีที่สนามราชมังคลากีฬาสถานหัวหมากเขตบางกะปินะคะ
สองแห่งนี้เนี่ยทางสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองสป คม สปสชอ่าสปมก่อน
จะเป็นคนตรวจค่ะก็ตั้งเป้าจุดละ สามพัน รายต่อวันอะสองจุดนี้ก็ หกพัน แล้วนะคะ
ทีนี้จุดที่สามเนี่ยก็คือที่ลานจอดรถชั้นห้าอาคารบีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติที่ถนนแจ้งวัฒนะค่ะ
ที่จุดนี้เนี่ยนะคะคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ย
แล้ววันแรกเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศกันหน่อยที่จุดนี้จุดที่สามเนี่ยนะคะ
ชั้นห้าเนี่ยมีคนมาตรวจหาเชื้อโควิดคือวันนี้เขาจะรับประมาณแปดร้อยคน
แล้วจากการสอบถามเจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่บอกว่าวันนี้เป็นวันแรกที่มีการตรวจ

แล้ววันต่อไปจะเปิดให้ลงทะเบียนจองตรวจ
คือจะเพิ่มจำนวนไปเรื่อยเป้าหมายตรงนี้ก็คือ สามพัน รายต่อวันเหมือนกันนะคะ
ใช่นะครับอันนี้เป็นในส่วนของสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง
เทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดลร่วมกับสปสชนะทั้งสามจุดนี้

อย่างผู้ประกันตนเองหรือว่าแรงงานเนี่ยนะฮะ
ทางด้านของกระทรวงแรงงานก็จัดจุดตรวจเพิ่มเติมนะครับ
โครงการแรงงานเราสู้ด้วยกันสำหรับผู้ประกันตนและประชาชนทั่วไป
บางส่วนด้วยนะสามารถเข้าไปได้นะฮะที่นี่นะครับ
เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นดินแดงกรุงเทพมหานคร
ที่นี่ก็จะเป็นจุดตรวจหลักให้กับผู้ประกันตนได้นะฮะ

ส่วนของกรุงเทพมหานครเขาก็เพิ่มอีกจุดหนึ่ง
ก็คือที่อาคารกีฬาเวทนะครับอันนี้บอกไปแล้วนะฮะ
ของอาคารกีฬาเวทก็คือที่ไทยญี่ปุ่นดินแดงเป็นของประกันตน

เปิดจุดตรวจสนามฟุตบอลกองพลปตอที่เกียรติกายเขตดุสิต
อันนี้จะตรวจได้อีกวันละ สามพัน คน
นี่เลยให้คุณผู้ชมได้ตรวจสอบดูนะ
ว่ากรุงเทพมหานครมีจุดไหนที่เขาจะเปิด

ก็อย่าลืมนะเอาบัตรประชาชนไปด้วย
ถ้าเกิดมีสำเนาสองชุดก็เอาไปลงทะเบียนที่หน่วยบริการด้วย
แล้วก็ย้ำนะคะเวลาไปแบบนี้คุณผู้ชมติดปากกาของตัวเองไป
จะได้ไม่ต้องใช้ปากกาปนกับของคนอื่นนะคะ